ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตมีประเด็นดราม่าอันนี้เกิดขึ้น
ไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
แล้วปรากฏว่าตอนเช็คบินมาเกือบ
พัน แพงเกินไปเธอบอกอย่างนี้แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อน
คือมันเป็นเรื่องที่พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากในโลกโซเชียลนะคะ
เธอเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเอาไว้
บอกว่าไปซื้ออาหารที่ร้านแห่งหนึ่งที่หาดกรรมลาจังหวัดภูเก็ต
แต่พอบินมาเนี่ยโอ้โหอึ้งเลยทำไมมันแพงเหลือเกิน
เธอก็โพสต์ภาพบินค่าอาหารสามใบลงไปแบบนี้
แล้วก็แบ่งรายละเอียดออกมานะคะก็คือเป็นค่าปรุงอาหาร สามพัน บาท
คั่วกลิ้งหมู แปดร้อยห้าสิบบาท น้ำพริกกะปิ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เข้าใจได้ น้ำพริกกุ้งสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เข้าใจได้ หมึกกระเทียม สองพันห้าร้อย บาท
อันนี้ไม่เข้าใจ ผักลวกผักสดหนึ่งร้อยบาท
รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห
ส่วนบินที่สองและบินที่สามเจ้าของโพสต์เขาระบุว่า ว่า
กว่าจะให้ทางร้านลดราคาเนี่ยมีการต่อรองกันพอสมควร
คือเขาซื้อปลาเก๋าสองตัวปลาฉมงามหนึ่งตัว
กุ้งมังกรสี่ตัวมาจากกระชังนะคะซื้อมานะคะวัตถุดิบเหล่านี้
แล้วเอาให้ไก๊บอกไก๊ว่าไปหาร้านทำอาหารให้หน่อย
ทางร้านเนี่ยก็เลยคิดค่าทำอาหาร สามพัน บาท
โอ้โหแต่ปลาซื้อมาเองนะ วัตถุดิบซื้อมาเอง
มาเองคิดค่าทำอาหาร สามพัน บาท เราหลับหูหลับตาจ่ายได้นะ
แต่เขาบอกอย่างนี้หมึกกระเทียมกับคั่วกลิ้งหมูก็คือทางร้านเนี่ย
จัดทำให้เพิ่มเติม หมึกกระเทียมเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย อืม เอออันนี้
คั่วกลิ้งแปดร้อยห้าสิบ ถ้ามีภาพขอดูได้ไหมจาน
มันเท่าไหร่ไอ้สองพันห้าเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ
ก็คือมีการโพสต์ออกไปแบบนี้หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่อบตกรรมลาเนี่ยก็ลงพื้นที่มาสอบถามที่มาที่ไปของเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
เพื่อว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ไปพบกับผู้จัดการร้านที่เกิดเรื่องเนี่ย
เขาเป็นคนให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ด้านผู้จัดการร้านอาหารเขาบอกว่า
จะขอมาปรุงอาหารที่ร้านทางร้านก็เลยบอกขอคิดในราคา สามพัน บาท
เป็นค่าเครื่องปรุงแล้วก็ค่าทำอาหารนี่แหละค่ากงค่าแก๊สอะไรแบบนี้
ก็คือเป็นน้ำพริกกุ้งสดถ้วยหนึ่งน้ำพริกกะปิแล้วก็คั่วกิ้งหมูใช่ไหม
แล้วก็ทราบว่ามีลูกค้าเนี่ยจะมาทานกันประมาณสิบคน
ก็คือมีหมึกกระเทียมพริกไทยด้วยนี่ดูจานนี้ทานกันสิบคน
หมึกกระเทียมพริกไทยประมาณสองกิโลตัวปลาหมึกสองกิโลกรัม
แล้วทำแบบผัดกระเทียมพริกไทยแบบนี้สองพันห้าร้อยบาท
ส่วนคั่วกลิ้งหมูทานกันสิบคนนะแปดร้อยห้าสิบบาท
เขาก็ตกลงกับทางไก๊ไก๊เนี่ยตอบตกลงแล้ว
หลังจากได้รับอาหารไก๊ก็เลยโทรหาลูกค้าเพื่อจะนำไปส่งให้ลูกค้า
แต่พอลูกค้าได้ยินตกใจเขาไม่โอเคกับราคาคุณ
ก็เลยโทรมาต่อรองกับทางร้านให้ร้านเนี่ยลดราคาหมึกกระเทียมให้หน่อย
จากสองพันห้าร้อยร้านก็เลยลดราคาค่าหมึกกระเทียมเนี่ย
เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่ อ่า โอ้ลด เยอะนะ
แล้วก็คั่วกลิ้งจากแปดร้อยห้าสิบลดเหลือหกร้อยบาท ลูกค้าโอเคไหม
ลูกค้าก็ยังไม่โอเคค่ะจนสุดท้ายเนี่ยต่อรองกันไปต่อรองกันมา
ลดอีกลดคั่วกลิ้งหมูเนี่ยเหลือห้าร้อยบาทหมึกกระเทียมเนี่ย
จาก สองพันห้าร้อย นะลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่พอใจเหลือ หนึ่งพัน บาท
ทางร้านเขาก็ยอมถอยให้แล้วนะ เออก็เลยทั้งหมดเนี่ยเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาท
แต่ลูกค้าก็ยังขอต่อรองราคาอีกจนเหลือ สี่พัน บาท
จากตอนแรกเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เขาต้องยอมลดให้
เนื่องจากว่าทางร้านเขาทำอาหารไปแล้ว เขาก็ทำเยอะอะ
ใช่ค่ะคือทางร้านเนี่ยเขาแจ้งราคาอาหารไปทางไกด์แล้วไง
แต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่าทางไก๊ได้แจ้งกับลูกค้าก่อนหรือเปล่า
จนกระทั่งมีการโพสต์เรื่องดราม่าแบบนี้ลงในโลกโซเชียล
ทางร้านก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมด้วย
ให้เห็นใจพวกผมด้วยครับก็ทำไป ราคามัน มาตรฐานอีกจริง
แล้วก็นี่ราคาเป็นรถของช่วงหน้าโลแล้วด้วย
ไม่ได้คิดว่าชาร์จอะไรเลยค่าทำอาหารนี่ก็เยอะเยอะมากหลายรายการที่ทำอาหารอย่างที่แจ้งไป
แต่ละอย่างยากๆทั้งนั้นครับชาร์จสามพันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคนไทยครับ อ่า
ได้ฟังแบบนี้แล้วพอจะเข้าใจเรื่องราวแล้ว
คือการทำอาหารของเขาก็ทำให้หลายคนนะแล้วก็มันไม่ใช่น้อยนะตั้งสิบกว่าคนเอง
เขาบอกว่าแจ้งมาว่าทำให้ทานเนี่ยสิบคนใช่ไหมล่ะคุณคือก็ต้องต้องเห็นใจทั้งสองฝ่าย
แต่เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะนี่จังหวัดภูเก็ตค่าครองชีพอาจจะสูงหน่อยไหม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ อาหารอาจจะราคาสูงกว่าที่อื่นนะประมาณนี้
แต่ล่าสุดค่ะทางตำรวจสพกรรมลาได้มีการเรียกเคลียร์กันระหว่างผู้โพสต์กับเจ้าของร้านแล้วนะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยพฤกษ์ผาติวรากรผู้กำกับการสภกรรมลาท่านบอกว่า
จากการพูดคุยกับเจ้าของโพสต์เนี่ยทราบว่าเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดพลาดค่ะ
ซึ่งทางไก๊เนี่ยได้ประสานไปกับทางร้านอาหารโดยไม่ได้สอบถามลูกค้าว่าจะทานกันกี่คน
แต่ทางไก๊เข้าใจว่าทานสิบคนทางร้านก็เลยทำตามที่ไก๊สั่งเหมือนราคาแบบทานกันสิบคน
แต่จริงแล้วคือลูกค้าเนี่ยจะสั่งเป็นอาหารจานเดียว
เนื่องจากว่าเขามีอาหารอย่างอื่นมาเสริมแล้วครับ
เมื่อเรียกเก็บเงินเนี่ยลูกค้าก็เลยตกใจว่าทำไมสั่งไปแล้วโอ้โห ราคาสูงขนาดนี้
ต่อรองราคากันจบในราคาสี่พันบาทนั่นแหละ
พอมีการพูดคุยกันแล้วทั้งสองฝ่ายก็เลยอะเคลียร์ครับ
ไม่ได้ติดใจกันถือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดและเป็นการสื่อสารที่มันผิดพลาดกันแบบนี้
พร้อมกับมีการขอโทษซึ่งกันและกันด้วยอันนี้อย่างที่บอกเราก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันผิดพลาดโดยผ่านไกด์ที่เป็นคนกลาง ครับ